มีเรื่องของคุณจุ๋ยกับคุณพุทธใช่ไหม

คืออย่างนี้คืออย่างนี้คือสังคมก็ตั้งคำถามว่า
ย้อนกลับไปละครเรื่องนั้นดังมาก
ใบไม้ที่ปิดปลิวแล้วก็ตั้งคำถามว่า
คุณจุ๋ยขออภัย
คุณพุทธกับคุณแตงโมเขาแสดงละครด้วยกัน
แล้วทำไมคุณพุทธไม่ไปงานไว้อะไรคุณแตงโม
แล้วคุณจุ๋ยสังคมก็กระนำตั้งคำถามไปที่สองคนนั้น

แต่ทีนี้พอถูกถามว่าคุณจุ๋ยจะไปร่วมงานหรือเปล่า
ร่วมงานไว้อะไรหรือเปล่าปรากฏคุณจุ๋ยบอกว่า
คงจะไม่ได้ไปเพราะว่าไม่ได้ร่วมงานกับคุณตังโม
เดี๋ยวไปดูภาพในรายการฮะ ค่ะ ไม่ไม่ได้ไปเพราะหนูไม่ได้ทำ จุ๋ยเป็นคนที่มีตรรกะ จุ๋ยเธอไปงานศพไหม อะไรนะคะ งานศพโมไป งานคุณแตงโมไปไหมคะคุณจุ๋ย ไม่ไม่ได้ไปเพราะหนูไม่ได้ทำงานร่วมกับน้องแต่ว่าแสดงความเสีย
ไม่ได้ไปงานไว้อะไรน้องแต่แสดงความไว้อะไรด้วยวิธีดื่ม

คืออย่างนี้ตั้งแต่วันแรกเลยที่รู้ว่าคุณแตงโมเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ต่อการจากไปของคุณแตงโมนะคะ
คือ คุณจุ๋ยเนี่ยก็เป็นอดีตนางเอกช่องเจ็ดใช่ไหม

แล้วต้องบอกว่าในรายการนี้นะหลังจากที่พี่มดดำถามมาสักครู่นี้
คุณจุ๋ยพอพูดไปปุ๊บเนี่ยแล้วเขาก็ตัดเข้าโฆษณาเลยฮะ
พอตัดเข้าโฆษณาทีนี้คุณพุทธก็เลยไม่สามารถจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมได้
ก็ยังไม่ทันพูดอะไรเลย คนก็เลยเอาไป โอ้โหไปตีเรื่องนี้ใหญ่เลย

โยงเลยว่าโอ้โหทำไมทำแบบนี้ทำไมไม่ไปร่วมงานเลย
คือหนึ่งคนตั้งข้อสังเกตว่าคุณจุ๋ยกับคุณแตงโมเนี่ยเป็นอดีตนางเอกร่วมช่องเหมือนกัน
คุณก็เคยเนอะคือไม่เป็นไรไม่เคยแสดงละครเรื่องเดียวกันไม่เป็นไรไม่เคยร่วมงานกันไม่เป็นไร
แต่คุณเคยทำงานที่เดียวกันส่วนกรณีของคุณพุทธเนี่ย
คุณเคยแสดงละครด้วยกันแล้วฉากนี้ค่ะใบไม้ที่ปลิดปลิว

ใช่แล้วเห็นไหมคะคุณคุณพุทธเนี่ยเป็นสามีของคุณแตงโม
แล้วใกล้ชิดกันมาก ใกล้ชิดกันมาก เนี่ยค่ะ เคยร่วมงานกัน ทำไมไม่ไปล่ะคะ

ตั้งคำถามแบบนี้คุณผู้ชมอยากฟังเขาชี้แจงไหมคะเชิญค่ะ
มีเรื่องที่เรารู้สึกว่าตอนนี้มันมันไปกันใหญ่มาก
เดี๋ยววันไหนถึงคิวงานศพของพวกคุณ ฉันจะรอดูว่าจะมีคนไปร่วมงานไหม
หรือไปตายซะหรือรอมึงตายมั่งกูจะนั่งหัวเราะ
คือผมว่าตอนนี้มัน ประเด็นมันมันกลายเป็นแบบไปไกลมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันเกิดเรื่องในขณะที่จิตใจเราอ่อนแอมาก
คือทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันใช่ไหมคะเขาก็อยากจะมีน้องอยากจะมีลูก
ตอนนี้ อยู่ใน กระบวนการที่คุณจุ๋ยเนี่ยคือต้องฝากไข่นะคะ ร่างกายต้องแข็งแรงมาก เนี่ยแต่ว่าวันนี้ก็ ยังต้อง บอกว่า
แล้วก็ต้องห้ามเครียด ด้วยนะคะ แล้ว ก็ก็เลยทำให้ ต้องดูแลสุขภาพ คือจริงๆ ไม่อยากร้องไห้แต่ว่า อ่า มันเกิดเรื่องในขณะที่ จิตใจเราอ่อนแอมา
แล้วถ้าเกิดว่าไปร่วมงานเนี่ยถ้าเกิดติดโควิดขึ้นมา

คือไม่ใช่ว่าคุณจุ๋ยเธอไม่แสดงความไว้อาลัย
ว่าความเสียใจที่คุณโมเธอเสียชีวิต
ชั่วโมง แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นค่ะนะคะ

อ้าวแล้วทำไมคุณไม่ส่งพวงหลีดไป

งานเขาบอกเลยครับว่าไม่รับ พวงหลีดงด

เพราะฉะนั้นออกมาชี้แจงแบบนี้แล้วคุณผู้ชมนะ
อาจจะต้องใช้สตินิดนึงในการวิพากษ์วิจารณ์
เพราะเราไม่รู้ว่าเงื่อนไขของเขาเนี่ยคืออะไรบ้าง
เราอาจจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังว่า

ก็อินได้อย่าไปละเมิดคนอื่นเขา

ส่วนบุคคลเขาจะคิดยังไงตัดสินใจยังไงก็